สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
อากาศร้อนเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้คาดว่าจะอยู่ไปกับเราอีก สามถึงสี่ วันค่ะ
แต่หลังจากนั้นจะมีพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ซึ่งตัวการสำคัญที่ทำให้เราต้องพบเจอกับอากาศร้อนแบบนี้
ยังคงเป็นหย่อมความร้อนที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศ
ปักหลักไม่ไปไหนแผ่กระจายความร้อนนะคะให้หลายๆภาคเนี่ยมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศา
แต่หลังจากนี้ค่ะภาคอีสานและภาคตะวันออกจะมีลมพัดเข้ามาค่ะ
ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณดังกล่าว
จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองมีฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ
ทำให้เกิดไข้ง่ายนะคะเป็นไข้หวัดซึ่งไข้หวัดธรรมดากับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยแยกแยะยากนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องสังเกตอาการตัวเองดีและแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ

เราพาคุณผู้ชมไปชมภาพของทอร์นาโดที่รัฐอาคันซอประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่ได้พัดผ่านนะคะชุมชนทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือน
แล้วก็ร้านค้าของประชาชนเศษซากต่างๆปลิวว่อนบนอากาศค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ในช่วงนี้ประชาชนกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ

ประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ